สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้
เรื่องราวของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคู่
แล้วกันนะคะสำหรับสาวแอนอลิชาแล้วก็หนุ่มภูรินั่นเองนับ

ลูกสาวตัวน้อยก็จะออกมาลืมตาดูโลกแล้ว
นะคะงานนี้คุณแม่แอนเปิดเผยว่า
เตรียมที่จะคลอดเองตามธรรมชาติ

อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เลยแหละค่ะ
ตอนแรกนะคะตั้งใจจะเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
แต่ความดีใจบวกกับความตื่นเต้นจนล้นอกค่ะ
เลยทำให้ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแอนอลิชา
และภูริฮิรันพฤกษ์นะคะยอมเปิดปากว่า

รอวันลืมตาดูโลกของลูกสาวคนแรก
พร้อมกับเผยถึงความตั้งใจที่จะคลอดแบบธรรมชาติ

แถมยังเตรียมชื่อลูกสาวที่คุณพ่
ทำหน้าที่ดูเลขงามยามดีให้เหมาะเจาะแบบ
ไม่ต้องพึ่งหมอดูคนไหนเลยว่าชื่อน้องริชาค่ะ
ซึ่งเป็นการนำชื่อของคุณพ่อและก็คุณแม่มารวมกันนั่นเอง
จริงถ้าปวดท้องก็คือพร้อมออกได้เลย
ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วนะตอนนี้ก็คุยกับเขาด้วยว่าออก มาได้ แล้วลูกออกมาได้แล้ว

ใช่ค่ะธรรมชาติตั้งเป้าไว้ที่ธรรมชาติ
ก็จริงมันต้องหลายปัจจัยเหมือนกัน
คือคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคือต้องดูณวันนั้นจริงว่ามันได้ไหมหรือ
ตอนนี้ก็คือเป็นชื่อเขานั่นแหละทั้งชื่อจริงชื่อเล่น
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะมีชื่อจริงไหม
เป็นการรวมชื่อของพ่อกับแม่เหมือนที่บอกแต่แรก

ตัวเลขที่แปลออกมาแล้วรวมกับ นามสกุลเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย อ่า
แล้วออกมามันก็โอเคว่าเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนดี

แล้วก็เป็นเหมือนเป็นผู้นำให้กับครอบครัวได้ในอนาคต
เรื่องไสยศาสตร์ต้องคุณพ่อ ครับผม
งานนี้หนุ่มภูริเป็นหมอดูด้วยตัวเองเลยนะคะ

คลอดเมื่อไหร่เรามีข่าวดีมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ